มีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น
เจ็บช้ำกล้ำกลืน
ต้องนอนสะอื้นเดียวได้

มูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณฟ้า ร้อง
โอ้ย

ร้องได้ให้ล้าน
นี่นะครับเด็กท้องนาศิลปินละอองดาว

ตอนนี้ใจข้างในมันเป็นยังไงมั่ง

แก่แล้วก็ไม่ไร้ค่าสักทีเดียวแม่คิดนะ
แม่อยากได้แม่ที่แม่ได้มารายการนี้แม่อยากได้

เข้าสู่เพลงที่สี่ด้วยตัวช่วยสามตัวช่วย

นะเล่นเพลงนี้แล้วเปิดไปเลยสามตัว

ป้าฟ้าฟังหนู ถ้าเพลงต่อไปนะ นั่น
เปิดมาแล้วเราเคยร้องแล้วมั่นใจว่าร้องได้
เราร้องแล้วเราเก็บตัวช่วยไว้

พอไปนี่อีกเฮ้ยแสนนึง

ยังทำห้องเผื่อหนูกับคุณป่าได้อีกตอนพวกหนูไปอะ
เอาละครับตอนนี้ต้องครองสติดี

อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

ตอนนี้แหละมันยากที่สุดก็คือ

ลงที่คุ้นหูเป็นเพลงที่เหมือนจะง่าย

ผู้แข่งขันที่มาแต่ละคนหนูจะกลัวแล้วก็เป็นห่วงเรื่องเพลงเร็ว
เพลงเร็วพลาดง่ายส่วนใหญ่คนก็พลาดกันในเพลงเร็ว
ถ้าจะร้องคิดว่าจะร้องถูกไหมทั้งหมด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรอคะ โอ้ยแปดสิบ
เปิดสองตัวเถอะตัวช่วยไม่อยากให้เสี่ยงเลย
ตอนนี้มีตัวช่วยอยู่มีโอกาสที่จะช่วยได้
เปิดโป๊ะออกมาแผ่นแรกมันอาจจะเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลย
นี่ถือว่าเป็นบุญเก่าของคุณฟ้าเลยได้เลย
ฟังอินโทรไปแล้วนะฮะสำหรับเพลงที่สี่
มูลค่าหกหมื่นบาท
จะสู้หรือจะหยุด
สู้

ถ้าสู้อาจจะเหลือสองหมื่น

หกหมื่น สู้ค่ะ สู้

สู้นะครับเพราะว่า โอกาสที่จะสู้ของคุณฟ้าเนี่ย

คุณฟ้า จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ฟ้า

ดูมือเหมือนจะอ้า ไม่ใช่อย่านะ

แล้วเขาก็นึกได้ทำมือผิด

ต้องเลือกให้ได้นะเลือกให้ดี

ถึงหกแผ่นไหนครับ
ตอนนี้ความหวังอยู่ที่ตัวช่วย

ในเพลงที่สี่ของคุณฟ้านะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งก็คือ
หาคนที่รู้จักครับ

ลองโทรไหมผมให้คุยประมาณนาทีหนึ่ง

โทรไม่ติดนะครับไม่เป็นไร

คุณฟ้าตัดสินใจให้ดีตอบผมมานะครับ
ตัวช่วยที่เหลืออีกสองแผ่นคุณฟ้าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ครับ

ใช้นะครับ
ตอนนี้เหลืออยู่แผ่นที่สองที่สาม

แผ่นที่ห้านะ ห้า

มาดูแผ่นที่ห้านี้ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ
ตัวช่วย แผ่นที่ห้านะครับในเพลงที่สี่ของคุณฟ้าก็คือ
ตัวช่วยของคุณฟ้าก็คือ
ร้องเพลงเก่งของคุณครับ
ตัวช่วยของคุณฟ้าตอนนี้ก็คือร้องเพลงเก่งของคุณในเพลงที่สามที่ร้องเนี่ยแล้วถ้าร้องได้คือได้หกหมื่น ร้องผิดคือสี่หมื่นที่มีอยู่เหลือสองหมื่นผมจะบอกให้ว่าตอนเนี้ย ถ้าคุณฟ้าตั้งเป้าที่หกหมื่นที่ห้าหมื่นเนี่ยเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายที่คุณฟ้าจะร้องเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวช่วยมันเหลืออีกแผ่นหนึ่งถ้าคุณฟ้าเนี่ยค่ะ ไม่อะไรมากคุณฟ้าขอเปิดอีกแผ่นหนึ่ง ไอ้สิทธิ์นี้ยังอยู่ร้องเพลงเก่งยังอยู่คุณ ฟ้าขอเปิดอีกแผ่นหนึ่งแล้วถ้าเปิดมาปุ้ง อืม
มันเกิดได้ร้องผิดในหนึ่งคำคุณฟ้าก็สามารถร้องเพลงเก่งของคุณแล้วร้องผิดได้หนึ่งคำ หรือ เปิด ปึ้งเจอมาข้ามเพลงนี้ไปเลยคุณฟ้าไม่ต้องร้องเลยรับหกหมื่นอันนี้ผมบอกให้ฟังบางคนอาจจะเอ๊ะเดี๋ยวร้องเลยไม่ใช่สิทธิ์ของคุณยังอยู่ตอนนี้ตัดสินใจให้ดีลืมทุกอย่างไปก่อนบอกว่ามาคุณฟ้า คือเทหมดหน้าตักไป เลย

ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ค่ะ
เพลงเก่ง ที่ป้าฟ้าให้ไว้กับทางรายการของเราเพลงอะไรคะ

มันมาถึงเส้นชัยแล้วจะขึ้นแท่นมอบโล่แล้วอย่าให้มันพลาดนะครับ

สำหรับเพลงนี้นะครับหกหมื่นบาทนะครับ
เอาล่ะมาเป็นกำลังใจให้คุณฟ้านะฮะ
เอาตบมือหน่อยครับตบมือพวกเรา
ถ้าทำสำเร็จเรียกว่าเราส่งถึงฝั่งจริงตามสุภาษิตนะส่งถึง
จะภูมิใจด้วยอะนะทำไม่ได้ค่ะสู้
เอาละเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ
ขอให้โชคดีดีแล้วดีอีกดีซ้ำดีซ่า
อไรหนอใจ ของเธอจะหายเรรวน
ให้หญิงต้องครวญเพราะความรักคุณ ช่างรวนเร
ความรักของคุณดุจกังหัน
หมุนเปลี่ยนเวียนพันดุจน้ำทะเล
รักง่ายถ่ายเทอยู่ทุกวัน
เมื่อไรสายตาของเธอที่หวานซึ้งใจ
เลิกมองหญิงใดสาวใดที่ไหน นอกจากฉัน
สายตาของคุณคุณรู้บ้างไหม
มองหญิงที่ไรหัวใจสั่น
อยากให้เธอนั้นมองฉันเพียงผู้เดียว
อยากให้โลกนี้ต้องพรันหยุดหมุน
อยากให้หัวใจของคุณ
หยุดปองยิ่งได้มาของเกี
อยากให้โลกนี้เหลือสตรีเพียงฉันคนเดียว
จะได้ไม่ต้องแลเลี้ยว
หญิงอื่นใดเข้ามาผูกพัน
เมื่อไรหนอใจ ของเธอ
จะเหลือเพียงใจเดียว
และมีรักเดียวใจเดียวเพียงฉัน นี้เท่านั้น
จะขอมอบใจให้เธอไว้ครอง
ให้ใจเราสองประคองรักมัน
หากถึงวันนั้นเธอมีใจเดียว
ร้องดีเหลือเกินนะคุณแม่ฟ้า
แล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ
เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ ไม่เร็วเนื้อเพลงไม่น่าจะมากมาย
แล้วเพลงนี้มีประวัติอะไรกับคุณฟ้าไหมครับ
ก็ตอนเพลงนี้ดังแม่เป็นสาว

ก็ชอบหนุ่มๆข้างบ้านก็ว่าก็เห็นเขาจีบคนนู้นคนนี้ก็

สุดท้ายหนุ่มข้างบ้านคนนั้นเขาได้ตกมาเป็นของเราไหมคะ?

ดีแล้วล่ะที่ฝังใจนะเลยได้เอาเพลงเพราะมาร้องให้เราฟัง
แล้วมันสำคัญตรงที่ว่าเพลงนี้จะเป็นจุดส่งให้คุณแม่ฟ้าเนี่ย
ได้กลับไปใช้ชีวิตกับลูกกับหลาน

จะเป็นเพลงที่แบบว่ามีพระคุณกับคุณแม่ฟ้าด้วยเพลงนี้
ครับถ้าได้หกหมื่นบาทนะฮะ

ห้า แปดหมื่นบาท

มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณฟ้าร้องได้

หรือว่าร้องผิด

มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณฟ้า ร้อง

ผิดครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับร้องผิดนะฮะ
เพลงนี้นะครับคอยวันเธอใจเดียวของคุณเรียมดาราน้อยนะฮะ
เป็นเพลงเก่งของคุณฟ้าเองแต่ที่เธอร้องบ่อยเนื้อเพลงมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ถูกต้องก็ได้
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผิดตรงไหน
เมื่อไรหนอใจ ของเธอจะเหลือเพียงใจเดียว และมีรักเดียวใจเดียวเพียงฉัน ผิดไปคำหนึ่งคือคน

ผิดนะครับเพราะฉะนั้น เงินที่สะสมมา
หมื่นบาทนะครับในเพลงที่สามก็จะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ
ให้คุณฟ้าเอากลับไปนะฮะอาจจะต้องอยู่ทำงานที่กรุงเทพต่ออีกนะฮะ
วันนี้นะครับคุณฟ้ารับไปนะครับ สองหมื่นบาทครับ
ถือว่าก็ยังโอเคนะคุณฟ้านะได้ล่นระยะเวลามาสองปี
มีอะไรจะบอกกับครอบครัวไหมครับหลานรอย่าหน่อยนะ
ย่าทำไม่ได้ย่าขอโทษอย่าให้ลูกกลับไปก่อนนะ
แต่ย่าหยุดเปงแล้วย่าไปหานะลูกนะ ทำแล้วมันไม่ได้อะลูกมันไม่ได้
บอกคุณพ่อด้วยนะเพราะว่าคุณย่าเนี่ยโอเคแล้วคุณย่าสู้เต็มที่
ก็ผมเข้าใจว่าพอเป็นเพลงเก่งเนี่ยทุกคนจะ
ก็คือเป็นเพลงเก่งของเรายังมีโอกาสได้เลือกอีกตัวก็จะไม่ใช้ล่ะ
ใช่หนูก็คิดว่าอย่างนั้นแหละคือสบายใจ
เป็นเพลงอื่นแม่ก็ต้องเลือกตัวช่วย
อันนี้ก็เป็นวิธีคิดนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมการแข่งขัน
มันไม่ใช่การประกวดร้องเพลงเพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นมันแบบเกมเล่นมันแบบเกมกัน
ขันอันไหนที่มันรัดกลุ่มอันไหนที่มันช่วยเราได้คุณต้องใช้
เพราะบอกแล้วว่าเราไม่ต้องการการร้องเพราะ
คุณช้างคุณแผนคุยอะไรกับย่าหน่อยลูก
รักย่าครับ อืม
อีกปีเดียวเองบอกย่าอีกปีเดียวก็อยู่ด้วยกันแล้วนะย่า
ไม่ได้งั้นก็กลับบ้านเราได้

ครับ เฮ้ยโอเค
แต่มากอดย่าหน่อยมามาเดี๋ยวจะไม่เจอกันแล้วไป
มากอดคุณย่าหน่อยนะ
สำคัญที่ใจปริ่มจะขาดเนี่ยนะคะป้าฟ้าก็คือว่าติดหลานล่ะตอนนี้

หนูกลับก่อนเดี๋ยวย่าตามไปครับผม
ในหนึ่งปีนี้นะฮะคุณฟ้าก็ยังมีสิทธิ์สมัครเข้ามาใหม่ได้

สมัครเข้ามาสู้ใหม่ได้เราเปิดโอกาสนะครับเต็มที่มีเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ
รอคุณผู้ชมอยู่เพื่อที่จะให้คุณเอาไปเป็นทุนตั้งต้นเอาไปสู้ชีวิตกัน
เหมือนกับคุณฟ้านี้แล้วก็อีกหลายคนในรายการของเรา
เอาละครับกลับมาติดตามความสนุกสนาน
ความฮึกเหิมและให้กำลังใจนะคะ
เติมไฟให้กับตัวเองคุณจะได้เห็นชีวิตนักสู้อีกหลายคนนะครับ
ที่เขายังสู้อยู่จนทุกวันนี้นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คนที่มาในรายการของเราก็มีหลากหลายรูปแบบ
วันนี้เราจากกันไปแบบผิดหวัง
แต่คุณผู้ชมในความผิดหวังคุณก็จะได้กำลังใจเพิ่ม
วันนี้ดูรายการของเราหวังว่าคุณจะได้กำลังใจบ้างไม่มากก็น้อย
คงมีความสุขและคงมีทุน ไปสู้ชีวิตในภายภาคหน้า
เจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ค่ะ

สวัสดีครับ
แม่ก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าเป็นการแข่งขันแล้ว ร้องผิดก็คือร้องผิดค่ะ
ก็เสียใจอะค่ะย่าจะสู้นะหลาน
ขอย่าอีกปีหนึ่งนะครับเดี๋ยวย่ากลับไปอยู่ด้วยนะครับผม

เนทแม่กลับมาแล้ว

คลอดได้สามเดือนหัวน้องเริ่มโตค่ะ
ต้องดูแลหัวเขาเพราะหัวเขาหนักสิบโล
มีอาการชักเกร็งใช่ชักเกร็ง
เป็นชักทุกวันไหมฮะแม่ต้องให้กินยาทุกวันนะคะ
ทำทุกอย่างเอามารักษาเขา

อยู่ได้ไม่เกินสองปีเขาว่าไงครับ
เดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้แม่ได้นะคะ
ได้รางวัลได้ตังค์กลับบ้านนะลูกนะ